ก็แพ้นะครับวันนี้กับวันนั้นเหมือนกันไหม วันนี้ย่อยยัง ไม่เหมือนครับ
เตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นยังไง มีอะไร เต็มที่ครับ
จากเขานี่มีแข้งซ้ายด้วยนะครับอันตรายมากๆเขามีแข้ง
รับมือ ก็บังแข้งซ้ายเขาแล้วก็มีหมัด ต่อสองปอนด์นี่เป็นปัญหา

มาครับ อ่าเที่ยวนี้ได้มือเป้าหมายนี่เห็นว่ามี นักมวยรุ่นพี่กลับมาจากจีนใครเอ่ย

เที่ยวนี้มีแดนชัยต่อศิลาชัยมาช่วยเทรนให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูครับมวยคู่นี้จะเป็นหนังม้วนเก่าเอามาฉายใหม่หรือเปล่านะครับ
แม้ว่าเคยชนะมาแต่วันนี้ต้องต่อสองปอนด์
ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมอ้าว วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงพรายธมินเมืองสุรินทร์บุกโจมตีขยี้แทงเข่าเขาคือเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย ลุยกับฝ่ายน้ำเงินเข่าขีปนาวุธเมืองโคราชกอดติดเสียบกระทุงเขา
คือจรวดศึกกกัมปนาท ครับ มวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเพชรเกียงไก่ต่อศิลาชัย
ชื่อทารินอินทองอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง
ชนะ สี่สิบสอง ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนจรวดศึกกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน จรวดศึกกกรรมนาศ
ชื่อเกียงไกรธนันไทยสงฆ์อายุ สิบห้า ปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง
แพ้ สิบแปด ครั้งและเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรเกียงไก่ต่อศิลาชัย

วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ครับ
น้ำเงินวันนั้นโดนเข่าแล้วจักรจี้ครับบอกว่าอาหารไม่ย่อย

ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะ เออเดี๋ยวดูครับ ตัวแปรหลายอย่างเปลี่ยนไปด้วยครับ ที่เก่าเวลาใหม่
น้ำหนักเปลี่ยน นี่ครับสถิติของมุมแดงนะครับ ต้องบอกการ
ชกมามากกว่าครับฝ่ายน้ำเงิน ชื่อกรุงเทพฝ่ายแดงได้เปรียบกว่าครับแต่ว่าชื่อในกรุงเทพเนี่ยนะ
น้ำเงินนี่สิงห์ภูทรเลยครับ จรวดศึกกกัมปนาทครับ
เที่ยวที่แล้วต้นๆเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ ว่าแข้งซ้ายของจรวดศึกนี่ไปก่อนเลยนะพี่ชัย
เหมือนจรวดเลยครับพุ่งไปก่อนครับ
แต่ก็เบียดไปแล้วปลายๆครับโดนเพชรเกรียงไกรครับเร่งเครื่องขึ้นมาครับ
ก็ออกอาการยุบกับพลิกแพ้ไปครับ
วันนี้เตรียมเข่ามาสู้ครับ แล้วก็ท้องไม่อ่อนเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะครับ
ต่อร้อยยี่สิบเก้าครับ
ชกในพิกัดของจรวดศึกเลยครับ

อดีตก็คือชายแดนต่อศิลาชัยแล้วมา เปลี่ยนเป็นแดนชัยครับ อ่า
กลับมาจากจีนแล้วนะครับแล้วก็มาช่วยสอนน้องๆใน ค่าย ต่อศิล เป็น เป็น นัก มวย
ชัย ครับ บูทรหดเหมือนกันครับ
หมัดศอกรุนแรง อยู่รุ่นเดียวกับ ธงชัยต่อศิลาชัยเนี่ยครับ

ค่ายมวยก็มาอยู่ในกองบินหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ โดนที่เวียนคืนไปครับ
ค่ายมวยก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านพี่เม็ดพริก ศิลาชัยครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกรบินหนึ่งครับทางเข้าสนามกีฬาแปดสิบพรรษาครับ
วันนี้ก็นำทีมมาเองเลยนะครับพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยอดีตแชมป์ลุมพินีนะ

แล้วที่มุมก็มีใครอะเสื้อดำอะ
มีทองใบเจริญเมืองครับ เม็ดพริกก็ชื่อจริงก็ พันจ่าอากาศเอกธีระเท้าเนา ครับ
เป็นหัวหน้าค่ายต่อศิลาชัยครับ
แม่กกัมปนาศวันนี้ตัวแรกแพ้ไปแล้วนะ

เดี๋ยวดูครับจรวดศึกจะแก้หน้าให้เพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่า

รูปร่างฝ่ายน้ำเงินครับสูงกว่าครับ

โอ้โหวันนี้ผู้ชนะมาลำบากใจเลยนะครับ
ต้องต่อทั้งรูปร่างต่อทั้งน้ำหนักครับ
นี่อดีตนักมวยเก่าครับฝ่ายแดง
มาถอดมงคลให้ฝ่ายแดงครับทองใบเจริญเมืองครับ
สีหน้าแววตาพี่กรรมนาศครับลูกพี่มุมน้ำเงิน

คนแรกแพ้ไปแล้วคนนี้เอ้า ต้องดีกว่าเดิมครับ
กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
ติดตามยกที่หนึ่งครับคู่เอกนำรายการ

ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันมาถึงแล้วนะครับ
เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยแดงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำเงินจรวดศึกกกรรมนาศหนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้า ท่านผู้ชมครับพบกับศิลปะการต่อสู้จากนักสู้ทั่วสารทิศในสังเวียนระดับโลกศึกสัง
วันแชมเปี้ยนชิพระเบิดความมัน สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับที่ Impact เมืองทองธานี
ชนนพัฒน์วิรัชชัยครับเดชดำรงสอมหน่วยสิริโชคกิษดาคงศรีชายพงศิริมิตรสาธิต
และลูกครึ่งสาวไทยญี่ปุ่นครับลิกะอิชิเกะพร้อมศึกป้องกันแชมป์หญิงของ
เจล่าลีที่จะเจอกับจินนี่หวงห้ามพลาดครับเสาร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีสามทุ่มเป็นต้นไป
เกมของมวยคู่นำรายการวันนี้นะครับ ต่อกันสองปอนด์ รูปร่างได้เปรียบ
น้ำเงินน้ำน้ำหนักได้เปรียบนั่นคือฝ่าย น้ำเงินอ่าเจ้ารวดศึก ในฐานะที่เจ้าเคยแพ้มา อ่า ตัวใหญ่ ด้วยดิ อืม
ได้สองปอนด์เลยเหรอ ต่อสองปอนด์ นี่ขู่ขยับหัวใจเป็นเลิศครับนี่
เพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย วันนี้ทีมงานรุ่นเก่าๆมากันเยอะเลยนะ
จอมมหาการเนี่ย อ่าทองใบเจริญเมือง แข้งซ้ายเตะครับเพชรเกรียงไกร

จรวดศึกเที่ยวนี้บอกคุณกัมปนาทบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำการบ้านมาดีวันนี้ นี่

ครั้งที่แล้วนี่นะมันก็เรียกว่าพลิกล็อกนะได้ยาห้าก้อนเท่านั้น
มันไม่รู้เอาพละกำลังมาจากไหนเลยไอ้เจ้าเพชร เกรียงไกร เป็น

นี่ก็ต้องเดินขู่ตลอดนะครับ ขู่ตลอด

ต้องเปิดเกมอะ มาแทร่จ้องไม่ได้ครับ
แต่ตรงนี้ไม่มีคำว่าแทร่จ้องอยู่แล้วที่ยอดมวยไทยรัฐเนี่ย
แต่ละคู่แต่ละคนออกมานี่เห็นไหม มองกันโบโบแบแบเนี่ยพลิกหมด
ใครๆก็มองว่าสู้ไม่ได้ไอ้เจ้าเพชรสำเร็จกับฟ้ามีตาเนี่ยฟ้ามีตาไม่มีสิทธิ์
และผลสุดท้ายสิทธิ์ที่ออกมาเป็นของท่านรอง

ลุกเลยลุกขึ้นมาโดนลุกขึ้นมาโดนเมาเลยนะวันนี้เพชรสำเร็จนะ
ขึ้นวิ่งเข้าหามันเหมือนโดนยาเลยนะ เออ
ไอ้เจ้าเพชรสำเร็จเห็นไหม ลุกโดดโอ้โหคึกเลยอะอืม
ขึ้นมาโดนตีนซ้ายนะลงไปนั่งลุกขึ้นมาโดนตีนซ้ายสุดท้ายแล้วจบด้วยศอก
วิ่งเข้าหาด้วยนะวิ่งเข้าหาคึกเลย

แต่ว่าตอนนี้มาลุ้นเกมบนเวทีดีกว่า

ทองคำโรงเรียนกีฬาโคราชชนะคะแนนเห่าดงนงลักกุ้งเผา
ยอดขุนทัพสกสุงหายิมชนะ
ที เค โอ คชสารเล็กกกรรมนาศยกสาม

ทีเคโอฟ้ามีตาแทมบังไซยกสาม
นี่ผู้นำรายการค่อยขยับเดินเข้าหาแล้วครับ
ต่อสองปอนด์เล็กหน่อยเจาะยาง
ลายนี้ประเภทพวกรับอยู่แล้ว
รับแล้วมันไม่ยุบด้วย นี่เพชรเกรียงไกร
แข้งซ้ายยังไม่เตะหมดยกแรก
ครับศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์หน้าครับ
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมพลาดไม่ได้ครับ
คู่เอกนำรายการเชอรี่ดวงใจพ่อ
พบกับชายโย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
หรือก้าลบชวิเชียนชัย
รองผู้เอกชนลทานอพิริยะจินโย
พบกับพิชิตชัยปปฐม
คู่ที่สองแดนบุรพาสขเล็กทวีวัฒนา
พบกับบังลอนสายันยิม
เปิดหัวด้วยพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพับ

พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

รอบชิงชนะเลิศนะครับหลังจากจบศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับ
ทีมชาติไทยประเภทชายนะครับ
พบกับออสเตรเลียและทีมหญิงพบกับญี่ปุ่น

ไปบนเวทีครับผู้นำรายการยกที่สอง
วันนี้มีน็อกยกสามถึงสองคู่ด้วยกัน
คู่ที่สองกับรองคู่เอก

ต่อยกันเพลินนี่แดงมีเจาะยางมีต่อยมีศอก

พยายามเสียดสีแล้วครับเพชรเกียงไกร

แทงมันต้องเดินอยู่แล้วอะนิ่งไม่ได้

บวกด้วยศอกขึ้นมาก็ได้ดิอย่างนี้

อย่างนี้อย่างนี้ได้เลยอาจจะไม่ครบยก
แต่ว่าศอกใครคิดว่าไม่สำคัญตอนนี้สำคัญมากครับศอกอันตรายเลย
เจาะยางเข้าไปแลกกับศอกมันของคู่กันเลยเนี่ย
ระวังไม่ถูกระวังออกซ้ายไงนี่ไง ออกออก
เจอแข้งซ้ายเจอแข้ง ซ้าย ไปเข้า สวาบเนี่ย
ไม่ตกใจด้วยเนี่ยเนี่ยตบแล้วออกข้างแล้วเดี๋ยวออกตีนซ้ายนี่ไง
ครับเปิดไฟเขียวเปิดไฟเขียวหรือเปล่า
เพชรเกียงไกร ขวาแลกกับซ้าย

ก็เรียกว่าเข้าทุกดอกแล้วว่าอย่างนั้นจะเตะได้ตลอดหรือเปล่าเท่านั้นน่ะ
แดง ต้องการ ระยะดีๆช่วงสั้นพยายามเบียด
โอ้โหดูครับ ซ้ายยาว
เจอไปแต่ละดอกมันอันตรายป้องกันยากเลยนะ
แค่งซ้ายศอกซ้ายอันตรายของไอ้เจ้าจรวดศึก
เจอหมัดเจอหมัดเจอแข้งซ้าย
ออกเป็นชุดมาก็น่ากลัวเหมือนกัน

ต่อยโอ้เจอศอกเจอศอกนี่

สีซัวแพ้ไม่ได้เดินเข้าไปต้องระวังศอก

หมัดลำตัว ชุดนี้โอ้จรวดศึกนี่หวดแข้งซ้าย
ไป แข้งซ้าย เพชรเกรียงไกรโดนศอก สวนคืนนี่ถึงกับมีอาการเหมือนกัน
มวยคู่นี้เคยเจอมาแล้วเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ครับ
ฝ่ายแดงเพชรเกียงไกรเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนจรวดศึกไปแบบสนุกครับ
วันนี้เป็นไฟล์ล้างตา เอามาแก้มือกันครับ

พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

แดงนี่มีซึมถึงสองครั้งครับโดนศอกวงในเข้าไป

ถอยหรือยืนเฉยนี่โดนเตะซ้ายยาวๆอย่างเดียวเลยต้องเดินเข้ามา
แล้วเสี่ยงเจาะยางมีหมัดสลับ
แต่วันนี้จรวดศึกไม่ตกใจด้วย
มีสะดุ้งเล็กน้อยเวลาโดนตัดล่าง

ศอกซ้ายแข้งซ้ายรับ ตกไม่ได้แล้ว
แขนตกไม่ได้เลยนะ ระวัง
กองเชียร์นี่สั่งให้แดงเดินเร็วเลย

โอ้โหตีนซ้ายเตะหมุนเลย
โอ้ไปอีกรูปแบบนึงเลยนะเกมวันนี้
โดนศอกเข้าไปโดนซ้ายเข้าไปซ้ายทั้งแถบเลยแก้ไม่ตกวันนี้

หลงตีนเลย เดินเดิน ขยับ เข้าไปโด เพราะ นี่ก็เหมือนกัน
ก่อนการชกหลายคนก็มองว่าเจ้าเพชรเกรียงไกรได้เปรียบ
เออ ชกไปชกมาเข้าไม่ติดเนี่ย
ซ้ายเนี่ยชกยากเลยวันนี้ดู
แน่นด้วยแต่ละตีน

ถือว่าเป็นมนุษย์เหล็กคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ

มาอีกสองปอนด์ด้วยดิ ร้อย ยี่สิบเจ็ดโอ้โห

อืม นี่คือเหตุการณ์ของ

ชายโครงยาวชายโครงยาวมีสับสอก
แบบนี้อีก

แล้วทำการบ้านมาด้วยแบบนี้

ไม่แล้วมันมาดีด้วยนะวันนี้จรวดศึก มา

หาเป้าไม่เจอเลยนะครับเพชรเกรียงไกร
เขาเตรียมตัวมาดีด้วยนะน้ำเงินวันนี้จรวดศึก

จับทางไม่ได้เลยนะครับ อืม
พวงด้วยอะพวงซ้ายด้วย

ภาพช้ายกที่สามโอ้จรวดศึกนี่
หัวแข้งซ้ายกับสับสอกเข้าไป
เพชรเกรียงไกรโดนแล้ววันนี้ซึมเลยครับ

โดนแล้วออกอาการเลยอาการไม่ดีครับ

แม่วันนี้ดูซึมๆดูประหยัดอาวุธไปหน่อยนะครับมุมแดงครับเมื่อสักครู่นี้คุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ เดิน ครับ

อยหน่อยนะ เออ ไปติวเข้มครับ ประหยัดอาวุธไม่ได้

ยกสองยกสามนี่โดนเข้าไปหลายขนาดเลยมันเข้าไม่ติด
ตัวเล็กกว่าด้วยไฟล์ที่แล้วชนะมาวันนี้ต่อสองปอนด์
มีเท่าไหร่ที่ต้องใส่ให้หมดหมดยกสามคุณทรงชัยรัตนสุบรรณเข้าไปที่มุมเลย
บอกว่าให้ขยันออกอาวุธด้วย
แต่มันโดนเยอะครับโดนแล้วยุบอะท่านผู้ชม
ถ้าฮึดขึ้นมามีในนี่มัน ต้องมีศอกดักด้วย
พอเดินเข้าไปแล้วมันโดนนะเจอค้ำเจอแทง

สำหรับเพชรเกรียงไกรแล้วครับคุณผู้ชม
เดิน มาเดินมารับอาวุธเลย
แม่แล้วน้ำเงินวันนี้มันมาใหญ่มาดีด้วยดิ
มาเตรียมตัวมาดีการฟิตซ้อมแล้ววันนี้เน้นเลย
มาออกตีนซ้ายโดยเฉพาะเลยแล้วมีศอกดักด้วย
คิดได้ยังทำไม่ได้นะครับแดงเพชรเกียงไกร

เรียบร้อย ปลายยกแล้ว
ไล่หรือเปล่า อืม

กรรมการณรงค์รวมจิตต้องยุติ
นี่แหละครับ

อาจจะเล็งมองว่าเดินเข้าไปรับแข้ง
เพราะก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์หลายๆสำนักก็ต้องมองว่า

อืมเคยชนะมาด้วยไง

พอยกสองโดนเข้าไปเยอะแล้วโดนศอกดัก

เพราะว่าถือว่าชกไม่สมศักดิ์ศรี

ไม่สมศักดิ์ศรีนี่มันแปลได้หลายอย่างด้วย
แต่วันนี้ก็ถือว่าเขาก็ชกได้ดีนะ

ตีนซ้ายมันรับสะสมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เจ็บหนักครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ